ข่าวต่อไปนี้กำลังฮือฮาในโลกโซเชียล

ผู้หญิงหลายคนก็ต้องเห็นแล้วผมก็เห็นแล้ว
เรื่องของการทำศัลยกรรมอวัยวะเพศชาย

เคยเห็นแต่แบบทำผิวขาวอมชมพู

กันไปเอาผู้หญิงก็มีเรื่องของการกำจัดขนใช่ไหมฮะ
ของผู้ชายเขาบอกว่าทำแล้วจะเป็นสีขาวอมชมพู
ทีนี้คำถามตามมาว่ามันจริงหรือเปล่า

ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยว่ามันทำได้จริงหรือเปล่า
เขาบอกว่าฮิตมานานแล้ว
แล้วเฉพาะในกลุ่มชายรักชาย

แต่ว่ามันเพิ่งจะเป็นข่าวเป็นคราวออกมาช่วงนี้แหละนะฮะ
อันนี้เป็นภาพที่ให้ดูว่ามันทำแบบนี้นะฮะ

ระบุถึงนวัตกรรม
เขาบอกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่

เปลี่ยนอวัยวะเพศชายให้ขาวขึ้น

ส่วนภาพในคลิปเนี่ยคาดว่าเป็นลูกค้าผู้ชายกำลังไปใช้บริการอยู่
ทำศัลยกรรมแบบเลเซอร์เปลี่ยนสีอวัยวะเพศอยู่นะครับ

เป็นผู้ชายนอนทำเลเซอร์อยู่แบบนี้นะ
ความคืบหน้าเรื่องนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ย่านติวานนท์ค่ะ
นางสาวบันทิตาวัฒนสิริซึ่งเป็นผู้จัดการแผนกผิวพันธ์และความงามโรงพยาบาลเลอลักษณ์เนี่ยบอกว่า
แต่ที่มาโปรโมทเป็นกระแสเพราะที่ผ่านมามีผู้ชายมาขอทำจำนวนมาก
โดยเฉพาะในส่วนของชายรักชายที่อยากมีอวัยวะเพศขาวใส
เหมือนกับของสงวนผู้หญิงที่มีการทำมาก่อนหน้านี้ค่ะ
จริงผู้ชายก็เพิ่งจะทราบช่วงนี้แหละว่ามันมีจริง

นี่แหละค่ะราคาทำต่อครั้งราคาเผื่อใครสนใจ สี่พันเก้าร้อย บาท
ที่ผ่านมามีผู้มาใช้บริการเดือนหนึ่งเฉลี่ย สิบห้าถึงสามสิบ คน
ก็อย่างน้อยก็ประมาณเกือบหนึ่งคนต่อวันนะ
ยืนยันว่าเครื่องมือที่ทำการยิงเลเซอร์ก็นำเข้าจากต่างประเทศ
มีมาตรฐานมีความปลอดภัย มีใบรับรองจากคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.การันตี

แสดงว่าเดือนหนึ่งคนทำเยอะเหมือนกัน
ก็ไม่ราคาถือว่าไม่แพงสำหรับการทำศัลยกรรมบางอย่างเนี่ยนะคะ
ขณะที่นายไอนารินสิงหนุตผู้ใช้บริการบอกว่าปกติก็มาใช้บริการเสริมความงามที่โรงพยาบาลแห่งนี้ประจำ

แล้วก็คนรักพึงพอใจ
แล้วก็ยังไม่ได้รับผลข้างเคียงที่คิดเอาไว้
เขาบอกว่าเขาไม่ได้หวั่นว่ามันทำแล้วมันเป็นโรคมะเร็งนะ
มั่นใจมั่นใจในฝีมือของแพทย์อืมอ่า

คือมีผู้หญิงหลายคนสงสัยแล้วก็ไปตั้งคำถามต่อในกระทู้อะไรพวกนี้ว่า

ขาวเพื่ออะไรทำไมต้องขาวอย่างนี้
ส่วนใหญ่ผู้หญิงชอบเข้าไปเม้นต์ไปถามว่า

ใช่ไหมคะมันก็ไม่ได้แบบว่าต้องโชว์อะ
ไม่ใช่สิ่งที่ต้องโชว์นอกร่มผ้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แต่ว่าเนี่ยฮะก็ในกลุ่มของชายและชายเขาก็ต้องแบบ

เป็นออร่าเป็นออร่าของเขานะฮะ
ใครทำก็ทำไปคุณผู้ชมการทำแบบนี้ไม่ผิด
แต่ต้องตรวจสอบแพทย์อย่างถูกต้อง
สถานพยาบาลต้องถูกต้อง ได้มาตรฐานไหมนะคะ
เพราะว่าบางทีคือของสงวนลักษณะแบบนี้

เพราะฉะนั้นใครจะทำศึกษาให้ดีก่อนข้อมูล

จะมีคลินิกเถื่อนออกมา แล้วจะถูก จะถูกกว่าด้วยจะมีไหม กระเป๋าแบกเลเซอร์ไปมีไหม
ต้องระวังต้องตรวจสอบอย่าลืมนะคุณผู้ชม
เรามีแค่อันเดียวนะฮะ
ถ้าทำแล้วมันเสียมันใช้การไม่ได้นี่มันก็แย่เหมือนกัน